อีกหนึ่งสาวค่ะเรียกว่าสี่สิบยังแจ๋วนะคะคุณปอยปวีนาค่ะ
โอ้โหเมื่อก่อนนี้โด่งดังเหมือนกันนะคะค่ายโพลิพัทค่ะมาพร้อมกับลูกสาว
มาจากโคราชเลยนะวัยห้าขวบน้องโมนาเอ็นดูช่างคุยซะเหลือเกินนะคะ
นี่ทาปากเองเลอะด้วยนะคะส่วนจะมีโอกาสได้ปั๊มลูกคนที่สองหรือยังนะคะ
ไปฟังทั้งน้องโมนานะคะแล้วก็คุณปอยเปิดใจกันเลยค่ะ

เด็กหญิงมุนารินคมนพรัตน์ค่ะ ค่ะ

ทาเอง ทาเอง

แต่ว่าก็เขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กปกติก็คือชอบแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มาค่ะ ไม่ไม่ได้ปิดกั้นค่ะแต่เขายังไม่มา แล้วน้องคนที่สอง แต่แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบ

เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งยังหุ่นดีน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ